คุณผู้ชมมีเรื่องอุทาหรณ์มาให้ได้ดูกันอีกแล้วนะคะ
ดูข่าวอย่าดูแล้วผ่านเลยไป

แล้วระมัดระวังว่า
เหตุการณ์ที่จะเล่าต่อไปนี้จะไม่เกิดขึ้นกับครอบครัว
โปรดติดตามตอนต่อไป

แล้วสุดท้ายหมอตอนตรวจเบื้องต้นเนี่ยก็พยายามจับคลำถูกไหม
เมืองต้นไม่พบอะไรที่เป็นสิ่งผิดปกติ
เลยตัดสินใจ ส่งไปตรวจหน่อยไหมไปเอ็กซเรย์หน่อยไหม

ปรากฏว่ามีแท่งโลหะต่อกันความยาวสักประมาณสิบห้าเซนติเมตร

ทุกคนก็งงว่ามันไปอยู่ได้ไง
หมอยิ่งตกใจเป็นอย่างมาก
คุณลักษณะเป็นแท่งโลหะ

มันไปอยู่ในท้องน้องมันเข้าไปได้ไง
ทีนี้คุณหมอก็เลยถามพ่อของน้อง
คุณพ่อเล่าบอกว่าเป็นคนซื้อแท่งโลหะแบบนี้
จริงแล้วแท่งโลหะเนี่ยค่ะคุณผู้ชมมันมีความยาวต่อแท่งเนี่ย
อยู่ที่ สองจุดห้า เซนติเมตร แต่ที่มันยาวได้ถึง สิบห้า เซนติเมตรเนี่ย
เพราะมันไปอยู่ในท้องของน้องหกแท่งด้วยกัน
สองจุดห้าคูณหกเท่ากับสิบห้าเซนนี่คือคำตอบ
แล้วจังหวะที่น้องเล่นเนี่ยเห็นไหมต่อแบบนี้ค่ะ
มันเป็นของเล่นเสริมพัฒนาการของเด็กค่ะพ่อบอกว่าจังหวะที่น้องเล่นเนี่ย
น้องอาจจะกลืนเข้าไปทีละแท่งทีละแท่งทีละแท่งและทีละแท่ง
จนกระทั่งครบหกแท่งพอครบหกแท่งเสร็จปุ๊บ
ไอ้แท่งโลหะเนี่ยมันเป็นแม่เหล็กไงคุณพอ
มันไปหล่นอยู่ในท้องเสร็จปุ๊บมันไปต่อกันโดยอัตโนมัติมันเรียงกัน
มันเรียงกันก็เลยกลายเป็นว่าพอเอ็กซาเรย์แล้ว
ความยาวก็เลยกลายเป็นสิบห้าเซนติเมตรนะคะก็เลยมีการปรึกษาหารือกับคุณหมอ
คุณพ่อบอกว่าสุดท้ายตัดสินใจให้คุณหมอผ่าตัดช่องท้องของน้องที่สุดแล้ว
เนี่ยค่ะตัวเจ้าปัญหาภาพมันจะเป็นแบบนี้นะคะ
นำตัวต่อแม่เหล็กออกมาได้สำเร็จ น้องหายปวดท้อง
แอดมิตรอยู่ที่โรงพยาบาลทั้งหมดเป็นเวลาห้าวัน
และเมื่อวานเมื่อวานศืนคือวันที่ห้ากุมภาพันธ์
น้องออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะเดี๋ยวฟังเสียงคุณหมอกันหน่อยค่ะ
ไอ้ตัวต่อเนี่ยมันจะดูดกันแรงมากเป็นแม่เหล็กและดูดกันแรงมาก
ถ้าเอาไปวางใกล้ๆกันเนี่ยมันจะมาต่อกันเองได้
ก็จากที่เราดูในภาพเมื่อขยายภาพดูเนี่ย
มันจะเป็นตัวต่อชิ้นเล็กๆสั้นๆประมาณสักนิ้วหนึ่ง
และไปต่อกันติดต่อกันอยู่ประมาณหกชิ้น
ความยาวของตัวต่อทั้งหกชิ้นก็ประมาณครึ่งฟุต
มันไปเรียงกันในช่อง ไปเรียงกันครับ
เราตอนแรกเราไม่รู้หรอกว่าเป็นอะไรคุณพ่อก็มาช่วยเฉลยให้
ครับ เอ่อ เด็ก ตอนนี้อาการเด็กเป็นไงครับ
พอเราเจอว่าเป็นตัวต่ออย่างนี้แล้วมันต่อกันยาวเนี่ย
ก็เลยคุยคุณพ่อเขาก็ แนะนำว่าการรักษาคงต้องไปผ่าตัดเอาออก
คุณพ่อก็ตกลงให้เราผ่าตัด
เนี่ยคุณหมอเนี่ยยังบอกด้วยนะคะว่าจริงแล้วนี่ไม่ใช่รายแรกนะ
ที่โรงพยาบาลหลายคนมาด้วยอาการลักษณะคล้ายกันเลย
คือเด็กเนี่ยรู้เท่าไม่ถึงการ
บ้างก็เอาลูกปัดลูกเล็ก แหยกเข้าไปในจมูก

แห่เข้าไปในหูบางคนก็เอาลูกแก้วเนี่ยกลืนเข้าไป
หรือเอาเศษยางลบแหยกเข้าไปในหู
เพราะฉะนั้นแล้วคุณหมอด้วยความปรารถนาดี

ใครที่มีลูกหลานอายุหนึ่งถึงเจ็ดขวบเนี่ย

แต่ก็ต้องอย่าให้คลาดสายตา

แล้วก็เวลาน้องเล่นก็ดูอยู่กัน
ทีนี้เนี่ยบางชิ้นเนี่ยมันติดคอติดหลอดลมเนี่ย
อันตรายถึงแก่ชีวิตได้นะคะ ค่ะ